ต่อเลยนะครับเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์อุกชะกันเกิดขึ้น
จะไปจี้ชิงทรัพย์ร้านมือจี้ร้านมือถือฮะ
จี้ชิงทรัพย์ร้านมือถือปรากฏว่าควงปืนปลอมไป

เหตุการณ์ที่อุกชะกันอุกชะกันขนาดไหนโหคนทุกคนเขาทำมาหากิน
ชีวิตก็ลำบากอยู่แล้วแต่คนร้ายควักปืนแล้วฮะ
ควักปืนขึ้นมาแล้วจ่อจ่อเหมือนจะยิงจ่อขู่
ขู่เจ้าของร้านเหตุการณ์นี้ภูนทรัพย์ชัยมงคล
อายุ ยี่สิบสาม ปีคนที่ควงปืนนี่แหละ ส่วนเจ้าของร้านพี่นรงค์
ทิจินะเจ้าของร้านเขาเล่นปืนเว้ย
เจ้าของร้านเขาเล่นปืนเป็นเขามองปืนปุ๊บเขารู้เลย
ไอ้นี่ปลอม โอ้โหพอไอ้นี่ปลอม ถูกบ้านจริง
เจ้าของควักปืนจริงออกมาอันนี้ก็มองเป็นเหมือนกัน
เพราะว่าเป็นทหารมาก่อนพอมองปืนจริงเป็น
คราวนี้ซุดลงกับพื้นเลยยังไม่ทันต้องยิงโป้งป้าง
แต่ประการใดสุดท้ายแล้วภูมิทรัพย์ยอมให้จับเสียดี
ทางพี่นรงเนี่ยแกก็จับส่งตำรวจทันทีฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นร้านแม็กซ์มือถือ
อยู่ที่อำเภอเมืองชนบุรีก็คือจังหวัดชนบุรีครับ
ภูนทรัพย์สุดเลยแต่เขาก็บอกนะคือจะสงสารก็สงสาร
แต่เหตุการณ์แบบนี้ถ้าสงสารแบบนี้

ภูนทรัพย์บอกว่าผมลำบากครับพี่ลำบากเพราะว่าผม
ผมก็คือภูมิทรัพย์กับเมียติดโควิด
หายจากโควิดแล้วเมียเพิ่งคลอดมาได้ห้าวัน
ลูกไม่มีอะไรจะกินดังนั้นมองซ้ายมองขวาก็เลยหา
ปืนปลอมมาหวังว่าจะจี้ชิงทรัพย์จี้ชิงเงินเอาเงิน
ไปซื้อข้าวให้ลูกกินฟังพูนทรัพย์
ลูกผมคลอดแล้วผมไม่มีเงินใช้ครับ อ่าแล้วไงต่อ
แล้วไม่มีใครเชื่อผมว่าผมต้องมาป้นครับ อ้าวเหรอแล้วเราต้องมา
นี่ว่าเรามาป้นใช่ไหม ก็คือว่ามาจี้เขาเฉยผม
ไม่มีเงินทุกอย่างทุกบาทเลยครับ คิดจะปล้นเอาอะไร
รู้จะเอาเงินไปซื้อของให้ลูกไปแช่ก็รู้ครับ
เราเป็นทหารไหม เป็น ยังยังประกันการอยู่ไหมตอนนี้
ตอนนี้คือว่าจำหน่ายออกมาครับ จำหน่ายแปลว่าอะไร
จำหน่ายแปลว่าให้พักออกมาค่ะ อ๋อแต่ยังเรียกว่ารับราชการทหาร
จะเรียกว่าไม่ค่อยจะเต็มปากสักเท่าไหร่และเหตุการณ์นี้นะฮะ
ที่ภูนทรัพย์ไปจี้ชิงทรัพย์พยายามจะชิงทรัพย์ร้านโทรศัพท์มือถือเนี่ย

ภรรยาของพี่นรงเจ้าของร้านมือถือบอกตกใจมาก
กับเหตุการณ์นี้สมมุติถ้าภูนทรัพย์เขาปืนจริง

ทั้งคู่มีปืนจริงไม่ยิงกันโป้งป้างตายกันไปข้างหนึ่งเหรอ

เดี๋ยวฟังจากภรรยาของพี่นรงเจ้าของร้านมือถือ ค่ะ

การ ว่าเป็นนู่นเป็นนี่พอเราเผลอปุ๊บเขาก็เอาปืนมาจี้
เลยบอกเอาเงินมาเอาเงินมาให้กู อ่า อืมอืม ตอนนั้นเราอยู่กันกี่คน
อยู่กันเนี่ยสี่คนอ่าแล้วทีนี้พอแฟนรู้ว่าเป็นปืนปลอม
ก็เลยเอาปืนมาจี้เขาอีกทีมามาแบบบังคับเขาว่า
ให้วางปืนอีกทีหนึ่ง ตอนนั้นมีลูกค้า
ไม่มีไม่มี เป็นไงตอนนั้นเรารู้ว่าเราโดนปล้น

ก็หมอบลงข้างล่างแล้วเราก็หยิบมีด หยิบมีดเพื่อที่แบบให้ให้แฟนก้มลงมันก็บอกหยิบเงินมาหยิบเงินมา อะแล้วทีนี้แฟนก็เลยรู้ว่าก็เลยเอาปืนออกมาเหมือนกัน ใช่ ใช่ เขา อ๋อปืนจริง ปืนจริงเจอปืนปลอม แล้วเขายอมไหม
เห็นไหมอันนู้นก็ตกใจแต่อ้างว่าลำบากถ้าทุกคนในประเทศนี้
เขาก็ลำบากกันทั้งนั้นและทุกคนอ้างว่าลำบาก
ควงปืนควงมีดไปจี้ไปป้นเขา
ประเทศนี้จะดูกันได้ยังไงนะฮะก็เข้าใจความลำบากของทุกคนนะครับ
แต่ว่ามาปล้นแบบนี้นี่คือการกระทำผิดกฎหมายชัดเจนฮะ ค่ะ